มาดูเหตุการณ์ที่สมุทรปราการครับคือมีชายหญิงคู่หนึ่งเขาเป็นแฟนกัน
เมื่อสองสามวันก่อนทะเลาะกัน
และเมื่อวานนี้ก็แยกย้ายไปทำงานตามปกติ
แต่ปรากฏว่าฝ่ายหญิงกลับมาที่ห้องพักไม่พบฝ่ายชาย
ผลักประตูห้องน้ำเข้าไปถึงกับตกอกตกใจ
เพราะว่าฝ่ายชายกรีดแขนกรีดข้อมือตัวเองกว่าสิบแผล
ฆ่าตัวตายอยู่ภายในห้องน้ำนะครับ
ไปฟังเสียงตอนที่แฟนสาวเข้าไปพบเจอศพของแฟนนุ่มหน่อย
นี่แหละครับคือหญิงสาวคนนี้ถึงกับสุด ร้องไห้
หลังจากเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปเจอศพของแฟนนุ่ม
ที่ผูกคอเสียชีวิตนะครับ
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ห้องพักชั้นห้าของหอพักแห่งหนึ่ง
อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
หลังได้รับแจ้งเหตุนะครับตำรวจสพบางพลี
พร้อมเจ้าหน้าที่มูลที่ร่วมกระตันยูได้เข้าตรวจสอบ
ก็พบแฟนสาวของผู้เสียชีวิตนั่งร้องไห้อยู่หน้าห้องน้ำ
โดยมีเพื่อนข้างห้องแล้วก็มีทั้งเจ้าของหอพัก
และแม่บ้านของหอพักเข้ามาปลอบใจ
ตรวจสอบภายในห้องน้ำด้านหลังของห้องพักห้องนี้นะครับ
พบศพของนายสรวิทย์แสงสุวรรณอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีชาวจังหวัดชายภูมิ
ในสภาพนอนหงายเสียชีวิตโดยมีไม้แขวนเสื้อแบบลวดเหล็กมัดลำคอเอาไว้
อกจากนี้ยังพบรอยกรีดแขนหลายรอยเขาบอกว่าเป็นสิบสิบรอยเลยนะ
น่าจะเอาของมีคมมากรีดข้อมือเพื่อจะฆ่าตัวตาย
แต่ว่าข้ามไม่สำเร็จก็ผูกคอตายซ้ำอีกนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาตำรวจรับแจ้งเหตุประมาณสี่ทุ่ม
สอบถามแฟนสาวของผู้ตายเบื้องต้นนะครับ
ก็ทราบว่าทั้งคู่พักอาศัยกันอยู่ที่ห้องพักแห่งนี้
และเมื่อประมาณ สามถึงสี่ วัน คือมีปากเสียงกันครับทะเลาะกัน
แต่เป็นการทะเลาะกันในเรื่องส่วนตัวนะครับ
กระทั่งเช้าเมื่อวานต่างคนต่างออกไปทำงานตามปกติ
กระทั่งช่วงหัวค่ำตัวแฟนสาวกลับมาจากทำงาน
มาถึงห้องพักเมื่อเปิดประตูเข้าไปอ้าวไม่พบแฟนนุ่ม
ก็เลยเดินตามหาแฟนนุ่มในห้องนี่แหละครับ
เดินมาเปิดประตูห้องน้ำที่ระเบียงด้านหลัง
แต่ผลักเข้าไปมันเปิดไม่ออกไงคุณ

ออกแรงผลักประตูเปิดเข้าไปเต็มแรง
ไปพบว่าแฟนเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำนะครับ
ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอทำอะไรไม่ถูกเหมือนกัน
ได้แต่นั่งร้องไห้ร้องจนแม่บ้านที่ดูแลหอได้ยิน
ก็เข้ามาดูแลแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ทราบนะครับ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ตาย
อาจจะน้อยใจแฟนสาวหลังจากมีปากเสียงกัน
แล้วก็เมื่อวานหลังเลิกงานน่าจะเกิดความเครียดสะสม
ได้ใช้ของมีคมกรีดที่แขนกว่าสิบครั้ง

มัดคอตัวเองจนเสียชีวิตดังกล่าวนะครับ
อย่างไรก็ตามก็จะสอบสวนข้อเท็จจริงอีกครั้ง

แล้วก็ส่งศพผู้เสียชีวิตไปชนะสูตร
ที่โรงพยาบาลบรามาที่บางพลีนะครับ